ขี่คนหนึ่งซ้อนคนหนึ่งขนหม้อข้าวหม้อแกงจะไปวัด อืม
คนหนึ่งก็พยายามเอื้อมอะเอื้อมเหมือนไปปิดฝาไว้
เอื้อมลืมมองทางข้างหน้า

ชนเข้าไปเต็มๆแบบไม่ได้เบรกคุณผู้ชมฮะดูฮะ เนี่ยจังหวะนี้ปึ้งเข้าไป
แล้วคือตอนที่จังหวะขี่มามันเหมือนกับว่าเป๋ออกทางซ้าย ออกทางซ้าย นิดนึงอะ โอ้ เป๋ออกซ้ายครับเออเป๋ออก ซ้ายเลยครับ
นี่เป็นรถซาเล้งที่คนขี่ คนหนึ่งนะชื่อนายสรัญยูโอ้แล้วเขาบาดเจ็บคือขาซ้ายหักผิดรูปเลย
มีแผลถลอกตามตัวคนที่ซ้อนมาชื่อสมพินครับก็หัวแตก
ส่วนมอเตอร์ไซค์เนี่ยถอยหลังตกข้างทางหน้ารถก็เสียหายชาวบ้านรีบวิ่งไปช่วยนี่ทะเบียนหกหกสี่ศูนย์กาญจนบุรี
จุดตรงนั้นคือหน้าร้านจำหน่ายสินค้าเกษตรครับริมถนนสายสามสองสามพื้นที่หมู่สามนี่กระบะ
คันที่ซาเล้งพุ่งเข้าไปชนเต็ม
ทราบว่าทั้งสองคนเนี่ยกำลังขี่รถจะเอาข้าวไปทำบุญที่วัดไผลล้อม แล้วมีชาวบ้านเนี่ยฝากหม้อแกงไปด้วยไง
อืม ค่ะ หม้อก็เบอเร่อเลยระหว่าง ทางลมตีฝาหม้อฝาก็เปิดก็ เลยช่วยกันเอื้อมไปเอื้อมมือไปจับ เออ
คือไอ้จังหวะนั้นก็กลัวไงว่าแกงจะหกถูกไหมก็เลยต้องไปปิดฝาหม้อแต่จังหวะที่ไปปิดฝาหม้อทางข้างหน้าไม่ได้ดูไงว่ารถจอดอยู่อะ
แล้วมันก็เริ่มเฉออกซ้ายเฉ ออกซ้าย่ ชนท้ายกระบะเข้าไปครับ โอ้ ใช อืม